เพิ่งไปถ่ายหนังหนังเรื่องแรกนะครับเสร็จแล้ว

ไม่ไม่ได้เป็นพระเอกเป็นตัวประกอบตัวหนึ่งครับ
คือเป็นพระรองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เห็นภาพจากเฟซบุ๊คแหละก็หล่อเนอะ

คะเรื่องแรกเรื่องแรกยากไหม เรื่องแรกไม่ค่อย
ยากนะครับเขาเขาแบบอ่าพุ่มกับแบบชิลมากครับ
เล่นแบบการ improvise ครับไม่ไม่ต้องจำบทอะไรแบบนี้ครับ

สนุกดีครับเป็นประสบการณ์แรกเก็บโปรไฟล์มาครับ

ผมไปตั้งแต่สิ้นเดือนประมาณวันที่ยี่สิบแปดเดือนที่แล้ว

ค่ะเห็นคุณแม่ไปส่งเลยเนาะตอนนั้น
พม่าเหรอคะเอาการไปอยู่ด้วยสองวัน

ดูแวบเดียวเองฝนตกทุกวัน
ฝนตกทั้งวันเลยครับแบบมันไม่เหมือนไทยแบบ
ไทยมาแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ดับใช่ไหมครับที่นู่นทั้งวัน
ใช่ใช่ เอ่อ เราจะได้ดูกันตอนไหนคะหนังเรื่องนี้
สิ้นปีครับ ค่ะภูมิใจไหมคะพี่การลูกชายมาถึงปุ๊บงานมาเลย
ก็ภูมิใจตั้งแต่ไหนตั้งแต่เกิดอยู่แล้วค่ะว่าเขาน่ารักดี
อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นโรคเป็นภัย อืมแล้วก็แบบว่า แสดงเป็นกล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็น
มีลักษณะของผู้นำที่ดี
งานเป็นผู้จัดการของคุณพ่อพี่เสกเป็นไงบ้างคะ
อันนี้สนุกดีครับได้ได้ อยู่กับพ่อมากขึ้นก็รู้สึกดีครับ
เพราะว่าเขาก็เป็นคนป่วยอยู่ครับ

แต่ตอนผมเห็นเขาขึ้นขึ้นเวทีไปเล่นเลย

พลังออร่ามาเลยใช่
เลยต้องอัดงานซะหน่อยเนาะเพราะว่าเล่นคอนเสิร์ตแล้วเขาดีเนาะ ค่ะงานจะเยอะไหมคะพี่การ
เดือนนี้ก็เยอะอยู่นะเพิ่งเริ่มเดือนนี้ก็สิบกว่างานแล้ว
เล่นนี่เต็มที่เลยนะแบบคนกรี๊ดกันเหมือนเดิมเด๊ะเลย คือสืบสืบ
เป็นห่วงเขาเสร็จก็บอกบอกแม่อย่ารับงานเยอะไปนะ
แต่ว่าเขาบอกโอ้เขาพร้อมมาทุกวันยังได้เลย

เสือเขาไม่ให้ร้องถึงสามวันติดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือมันไม่ได้หรอกเพราะว่าดีกว่าไปจมปากอยู่กับบ้าน
ออกมาเจอแฟนเพลงแล้วก็ทำในสิ่งที่อาชีพที่รักอืม

อย่างงานต่อไปเร็วนี้ที่ไหนคะ?

คือแฟนคลับบางส่วนอยากจะเห็นพี่เสกคอนเสิร์ตใหญ่

ตอนนี้เพิ่งเริ่มคอนเสิร์ตเดือนแรกเอง
ยังไม่อ่าใช่ต้องเป็นแบบงานจ้างไปก่อน

เล่นดึกเนี่ยดีเพราะผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อะพูดถึงเสือบ้างเวลาไปไหนมาไหนคนขอถ่ายรูปสาวกรี๊ดนี่รู้สึกไงบ้างคะ
มันก็เป็นแบบอะไรใหม่นะครับ
เพราะว่ามันไม่ค่อยผมไม่ค่อย

ก่อนก็ไปกับพ่อก็มีแต่คนถ่ายพ่อใช่ไหม
บางทีบางคนเดินมาหานี่ไม่ได้ถ่ายแค่พี่เสกถ่ายเสือด้วย เสือทำไงคะ ใช่ใช่ใช่ ไม่ผมก็เต็มใจถ่ายอะดีใจดีใจที่

ช่วยเขาช่วยหางาน มีหลายทางอยู่แต่ว่าตอนนี้คือกำลังแบบเรียบเรียงว่าจะไปทางไหนก่อน
อ่าใช่ค่ะ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องถามวันเกิดนิดนึงถ้าถามสั้นเลยมันจะหวิดตบตามข่าวจริงเหรอคะพี่
เกือบค่ะแต่ว่าเขาหนีขึ้นไปอยู่ล็อกห้องไว้ก่อนมันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้น
ค่ะด้วยอารมณ์หรือเปล่าคะก็เลยแบบหยิบภาพมา
ภาพเนี่ยมันไปวางไว้ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม คือเป็นภาพชุดว่ายน้ำแต่ไปวางข้างล้อห้าเสด็จพ่อ

หลายเดือนผ่านไปก็ยังอยู่ที่เดิม

เพราะว่ามัน แบบอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นภาพอื่นตั้งอย่างนี้ไม่เป็นไร
แต่ยังไม่ได้มีอะไรตบเติบกันนะคะ

แล้วล็อกห้องไว้
ก็เป็นวันเกิดที่เป็นไงบ้างคะวันเกิดพี่เสก

ใช่นี่เขาก็มานอนเล่นอยู่บ้านการกับลีอองประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะน้องเลียงน่ารัก
น่ารักบางทีก็ อดนอนโอ้โหร้องกรี๊ด

แต่กับออ่างก็ไม่เกี่ยวกันเนาะค่ะ
ไม่เกี่ยวอะค่ะต้องในประเทศเห็นเสกบอกว่าภายในเดือนนี้เดี๋ยวจะให้ไปอยู่ที่อื่น

เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ยุติไงแซนวิชก็อย่างหนึ่งการก็อย่าง
มันไม่ใช่เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของลูกมันไม่ใช่แบบเสกอยู่ได้เราไม่ไล่อยู่แล้ว
เพราะว่าเสกสามารถอยู่ได้แต่เสกไม่สามารถที่จะมีครอบครัวใหม่ในบ้านหลังนี้ได้
คือถ้าเขาอยากมีครอบครัวใหม่เราไม่ได้กีดกันว่าเขาจะรักกันไม่รักกันก็ไปมีที่อื่น
แต่ถ้าเกิดจะไปมีครอบครัวใหม่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นบ้านเกิดของลูกกันสามคน
ร่วมกับ เริ่มจะคือแบบสนิทกันที่นั่น จะไปนะ ตอนแรกก็ยังเป็นห่วงแผนว่านางจะทำงาน ได้เพราะว่าตอนอยู่ที่ อ่าอเมริกา เขา แบบแบบการแสดงในมหาลัยอะฟิล์มอะ แล้วเสือเรียนการแสดงไหม ไม่ได้เรียน